ไปดูเรื่องของการจับผิดพระรูปหนึ่งหน่อย
หมอปลามือปราบสัมภเวษีอันนี้ไม่ได้ปราบผีนะ
ค่ะอันนี้ปราบพระ แล้วหมอปลาบอกว่าหลักฐานมันต้องชัด
เราต้องพิสูจน์ ค่ะ นี่เห็นไหมนี่ นี่วงจรปิด
ที่หญิงสาวคนหนึ่งเธออายุสามสิบสามนะบอกว่ามีพระรูปนึงเนี่ยทักว่าเธอเนี่ยดวงไม่ดี
ถูกทำของใส่ ต้องมาทำพิธีแก้คุณสัยด้วยการอาบน้ำมนต์
แต่ปรากฏว่านี่ฮะ คือในกล้องวงจรปิดเนี่ยเธอบอกเห็นชัดเลยเห็นไหม ค่ะ
คือให้เธอถอดเสื้อพ่งเสื้อผ้าคือถอดหมดเลยอะอย่างนี้มันใช่หรือ
นี่นะครับทุกผู้ชมครับ หมอปลาบอกว่าทีแรกเนี่ย
ที่เขาร้องมาเนี่ยยังไม่ปักใจเชื่อในคำร้องเรียนของหญิงสาวนะฮะ
ก็เลยให้ทีมงานไปสอดส่องดูพฤติกรรมของพระรูปนี้ก่อนที่วัด
พบว่าพระรูปนี้เนี่ยโอ้โห วีดีโอคอร์กับผู้หญิงพูดจาลามกกับผู้หญิงเลยนะฮะ
มันเกิดขึ้นจริง ล่าสุดวันนี้ หญิงสาวผู้เสียหายบอกกับหมอปลาว่า
นาฬิกาสามสิบนาทีพระรูปนี้เนี่ยนัดให้เธอมาทำพิธีอาบน้ำมนต์อีก

เพราะว่าพระรูปนี้เนี่ยอยู่ที่นนทบุรีนะ
แต่เธอบอกถ้าจะทำพิธีเนี่ย หลวงพี่ก็มาที่กระท่อมตรงนี้แล้วกันที่ไร่ขิงสัมพราน
เป็นสถานที่ที่เป็นกระท่อมของญาติ อ่าแล้วเธอก็นี่ฮะติดกล้องวงจรปิดเอาไว้เลย
เพื่อความปลอดภัยแล้วก็จะได้จับพฤติกรรมของพระรูปนี้ด้วย
ตามคลิปในกล้องวงจรปิดที่ท่านดูนี่แหละนี่ตรงนี้นี่แหละ
เพราะว่าตอนแรกเลยที่ว่าเธอถูกทักว่าทำของใส่แล้วก็ให้มาอาบน้ำมนต์แก้คุณสัย
แล้วก็ถูกลวนลามถูกให้ถอดดูทั้งร่างกายเนี่ยแหมมันไม่มีกล้อง
พอร้องเรียนมาเนี่ยเธอก็เลยบอกหมอปลาบอกขอหลักฐานชัด

วันนี้เธอเลยบอกเนี่ยพระเขานัดอีกเธอนัดสิบโมงครึ่งเลยให้มาที่กระท่อมของญาติที่สัมพรานครปฐม
แล้วติดกล้องเอาไว้เลยเออซึ่งมันจริง
หมอปลาซ้อนแผนจนได้หลักฐานชัดแบบนี้

แล้วคุณเนี่ยไปบังคับเขาถอดข้างล่างถอดข้างบนถอดหมดเลย

แค่อาบน้ำมนต์แก้คุณสัยก็ผิดแล้ว
นี่อาบัติปราชิกแล้วนะบวชอุตริมนุษยธรรมนะฮะ
หมอปลากับทีมงานก็รออยู่ข้างนอกนะครับ
พอได้สัญญาณเนี่ยบุกเข้ากระท่อมทันที
นี่ ได้สัญญาณแล้ว
บุกเข้าไปเนี่ย ตามภาพในกล้องวงจรปิดเลยฮะ

นี่ฮะ คือเข้าไปเนี่ยหญิงสาวคนนี้อยู่ในสภาพ
ถอดเสื้อผ้าหลุดลุ้ยหมดเลย

พระนัทพลอยู่สวัสดิ์

ถามอยู่วัดไหนบอกอยู่วัดใหม่พดุงเขตจังหวัดนนทบุรี
หมอปลาก็โทรแจ้งตำรวจสพสามพรานเลยนะฮะ
แล้วก็เจ้าคณะอำเภอสามพรานที่นครปฐมด้วยให้ท่านมาตรวจสอบ

เธอบอกแม่ทีแรกมาทักว่า
ถูกคุณสัยดวงไม่ดีต้องมาแก้ของมาอาบน้ำมนต์
แต่ตอนแรกเนี่ยโอ้โหครั้งแรกเนี่ย
พระนี่จับถอดเสื้อผ้าหมดเลย
ฟ้องหมอปลามาแล้วทีนี้ก็เลยซ้อนแผนจับกลุ่มกันเลย
ระหว่างที่รอตำรวจกับท่านเจ้าคณะอำเภอมาที่จุดเกิดเหตุนะครับ
นี่พระนัทพลนี่เถียงกับหมอปลา
บอกว่าตัวเขาไม่ได้ทำอะไรผิดนะ
หญิงสาวศรีกงศรีกาไม่ได้หรอก
เพราะอวัยวเพศไม่แข็งตัวแล้ว

เนี่ยหญิงสาวผู้เสียหายได้พูดแย้งออกมาตลอด บอกว่าพระนี่แหละจับเธอถอด
เสื้อผ้าเนี่ยพยายามจะล่วงละเมิดด้วยจะจับนู่นจับนี่จับนั่นเนี่ย
พระนัทพลนี่ด่าออกมาเลยนะฮะค่ะคือด่าแบบเป็นคำหยาบเลยอะ
คือหมอปลาเองก็ใส่เลยฮะทีนี้
นี่ล้วงเขาเหรอครับพระอาจารย์ ไม่เขาให้ดึงออก ไม่ไม่เขาไม่ได้ให้ดึง ถูหลังด้วยเหรอพระอาจารย์ เขาขัดขืนอยู่เนี่ย ไม่เมื่อกี้เข้ามาเนี่ยกำลังจะเอาใส่แล้วดิฉัน เมื่อกี้กำลังจะพุ่งเข้าเลยใส่หนูก็เลยถีบประตูออกมาไง ประตูออกมาโทรอะไร โธ่ อะอะไรนะ โธ่ ไม่จริงไม่จริงนะไม่จริง เอ้ย

นิมนต์ผมมาเราจะไปรดน้ำมนต์ในกลางแจ้งแก้ผ้า เออ น้ำมนต์รถต้องแก้ผ้า
เพื่ออะไรเพื่ออะไร ไม่มีเสื้อผ้า
พี่ประกิต แล้วเขาก็จับนมจับ อะ เฮ้ยคุณด่าเขาได้ไง

นี่ไปด่าผู้หญิงเขา เออแล้วบอกไม่ได้ทำ
แต่หลักฐานมันชัดมากอะใช่ ภาพมันฟ้องอะ คือถ้าคุณบอกว่าเขาดวงไม่
จะให้รดน้ำมนต์เนี่ยคุณก็มาที่วัดกับ

อ้างว่ากลัวเสื้อเขาเปียกไปถอดเสื้อเขา

แล้วบอกว่าตัวเองนี่เป็นนักมวยเก่า
ถึงขั้นท้าต่อยกับหมอปลาเลยนะฮะ

หาว่าหมอปลาเนี่ยมาจัดฉากใส่ร้ายเขา

แล้วถ้าหมอปลาถูกตัวเขาน็อกเนี่ย
ถึงจะยอมติดคุก อะไรประมาณอย่างนี้

เดี๋ยวตกบันไดเดี๋ยวตกบันได เดี๋ยวนี้ก็ได้ เอาเอาใจเย็น
ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นใจเย็นใจเย็น มาลงมา

ตัวตัว เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวตกบันไดเดี๋ยวตกบันได

ถ้าหมอปลาไม่หลับ
อาวุธเด็ดของเราอะไรครับอาวุธเด็ดหมัดหนักใช่ไหมครับหนักก็จะยกขึ้นไหม

จะไปต่อยกับหมอปลาอย่างนี้หรอ
ใช่นิติต้องคอยห้ามนะเห็นไหม

อาบัติปราชิกไปแล้วตั้งแต่ไปล่วงละเมิด

ด่าผู้หญิงอีก ใช่

หญิงสาวผู้เสียหาย

เธอบอกว่าเธอรู้จักกับ
พระนัทธพลรูปเนี้ย

ไปถึงพระนัทพลทักก่อนเลยบอก

เพราะว่าตัวเธอเนี่ยเป็นเมียตามกฎหมายใช่ไหม
เดี๋ยวจะช่วยให้

วีดีโอคอลมาหานะ
ตอนที่วีดีโอคอร์นะวีดีโอคอร์ด้วยนะ

มีตำหนิมีไฝที่หน้าอกใช่ไหม

ดูหน่อยซิอะไรประมาณอย่างเนี้ย ค่ะ

เธอก็เลยไปร้องเรียนที่หมอปลา

เอามารศาสนาเนี่ยออกจาก

เอาไว้จับพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม

อัดเสียงอัดภาพเอาไว้
เธอบอกเธอไม่อยากให้พระรูปนี้เนี่ย

มึงมีไฟที่ที่ห้องนะอะไรอย่างนี้ค่ะ
มีไฝที่ใต้นมให้ไปจัดการจัดการเสร็จหรือยังเปิดให้ดูหน่อยประมาณเนี้ยค่ะ เราบอกเขาว่ามีหรือ
เขาพูดเองค่ะว่าของเรามี

แต่ก็มีค่ะมันมีทุกคนนะคะ

เลยค่ะเข็ดมากเลยค่ะ
รู้เลยค่ะว่าไม่ใช่ไม่ใช่พระแน่เลยค่ะ

คือว่าหากินอยู่ในค่าผ้าเหลืองนะคะ

ใหม่พดุงเขตที่จังหวัดนนทบุรี

ไปที่วัดใหม่พดุงเขตที่นนทบุรีเลยนะครับ

เพราะว่าหญิงสาวผู้เสียหายเนี่ย

ไปค้นหารูปถ่ายของเธอกับสามี

ไม่ได้เจอแค่รูปของหญิงสาวคนนี้กับสามีนะฮะ

กุฏิก็มีหิ้งพระก็มี
ก็เลยไม่รู้ว่าหลอกลวงมากี่คนแล้ว
มีใครเป็นผู้เสียหายอีกบ้างไหมคะ?

สพสพสัมพรานนะฮะนครปฐม
ใช่ค่ะแจ้งความดำเนินคดีเถอะค่ะ

วัดใหม่พดุงเขตก็ได้นะที่นนทบุรีนะครับ

ก็มาสอบสวนสอบปากคำกัน
แล้วก็พาพระนัทพล

นี่นะฮะแต่ก็เพื่อความชัดเจน
ก็ให้ท่านเจ้าคณะอำเภอท่านทำการศึกซะ

ก็คุมตัวไปดำเนินคดีแล้วนะครับ

ข้อหากระทำอนาจารย์ผู้อื่น
ค่ะแต่ถ้ามีผู้เสียหายรายอื่น

โทษมันก็จะหนักขึ้นไม่ แน่ใจว่ามีอีก ยาก
ใช่อย่าให้ได้โทษเบา